พฤษภาคมนี้นะคะสำหรับการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ก็ถือว่าใกล้เข้ามาแล้วแต่ก็ยังมีคนกรุงเทพจำนวนไม่น้อย
ที่บอกว่ายังตัดสินใจไม่ได้ยังเลือกไม่ถูก
ขอรอฟังนโยบายรอฟังวิสัยทัศน์จากผู้ลงสมัครก่อน
คือเอาจริงตอนนี้ก็หลายสื่อหลายหน่วยงานก็เปิดพื้นที่
มีเวทีดีเบตให้ผู้ลงสมัครได้มีการโชว์วิสัยทัศน์กันเยอะ
แล้วก็เนี่ยมีผู้ว่าท้าด่วนที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
คือเราจะมีทุกวันพระฤหัสบดี
ก่อนถึงวันเลือกตั้งจบไทยรัฐนิวโชว์ท่านก็รอดู
ใช่ค่ะคือไอ้เวทีต่างเหล่านี้คุณผู้ชม

คือนักวิชาการเขามองว่ามันสำคัญมากนะพี่อุ๋ย
มันส่งผลต่อการตัดสินใจของคนกรุงเทพ
ส่งผลต่อการตัดสินใจของผู้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะ
เพราะว่าได้ฟังนโยบายได้ฟังวิสัยทัศน์
ได้เห็นคาแรคเตอร์ได้เห็นลีลาการพูด

เนี่ยอย่างผู้ว่าท้าด่วนของเราเห็นหมดเลยอะ
ด้วยเวลาอันจำกัดเรื่องสติเรื่องอะไรนึกออกไหม
แล้วด้วยเป็นรูปแบบที่มันแตกต่างเป็นแบบอย่างนี้เกมโชว์อย่างนี้ก็น่าสนใจ
แต่หลายเวทีน่าสนใจทุกเวทีนะคะ
ทีนี้ค่ะทางผู้มนุยการสำนักนวัตกรรม
เพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้าบอกว่า

การฟังนโยบายของผู้สมัครยิ่งฟังมากเท่าไหร่
ยิ่งมีข้อมูลยิ่งได้เปรียบเทียบ
ยิ่งได้เห็นวิสัยทัศน์ของแต่ละคน
แล้วคนกรุงเทพก็จะได้ตัดสินใจ ว่าจะเลือกใคร
แต่ละเวทีมันสำคัญยังไง
มันเป็นจุดเปลี่ยนได้เลยนะคุณผู้ชม
อาจารย์ยกตัวอย่างแบบนี้จำได้ไหมคะ

แสดงวิสัยทัศน์บนเวทีดีเบตแล้วทำได้ดี
ทำให้พักเศรษฐกิจใหม่ได้คะแนนมาเป็นหลายแสนคะแนน

เราดูปรากฏการณ์ตอนปีเลือกตั้งปีหกสอง
ความนิยมที่พรรคเศรษฐกิจใหม่ได้มา
คือมาจากฝีไม้ลายมือของคุณมิ่งขวัญล้วนเลย

รอบนี้เลือกตั้งผู้ว่าเราก็เริ่มเห็นละ
มันเริ่มเกิดกระแสขึ้นมาหลังจากเวทีดีเบตหลายๆแห่ง
เริ่มมีคนเริ่มตั้งเริ่มเริ่มรู้สึกเริ่มรู้สึก

ตอนแรกก็สนับสนุนอาจารย์ชัชชาติอยู่
แต่พอเจอเวทีดีเบตไปเนี่ยประทับใจกับคุณวิโรจน์

ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะมีความลังเล
ระหว่างคุณสกลทีพี่เอ๊ท่านอัศวินอย่างนี้

ทำหน้าที่ได้ดีพูดได้ดีตอบคำถามได้ดีในเวทีดีเบต

นี่นะคะก็ขออนุญาตสรุปจากอาจารย์สำคัญ
สำคัญเลยก็คือเวทีดีเบตทุกเวที
เป็นจุดเปลี่ยนของผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้เลยนะคะ
เพราะว่าคนที่ฟังคนที่ชมก็จะได้นำข้อมูลเหล่านี้ไปประกอบการตัดสินใจ
ว่าคุณจะเลือกใคร ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้นะคะ
เพราะโอกาสน้อยมากที่คนกรุงเทพจะได้เจอผู้สมัครแบบ
โอ้โหหลายคนหรือว่าได้รับฟังนโยบายแบบพร้อมกันเยอะ

ใช่ค่ะก็ติดตามผ่านทางไทยรัฐทีวีของเรายังมีอีกหลายเวที
คุณผู้ชมได้นำไปประกอบการตัดสินใจนะคะ